เหตุการณ์นี้ผู้หญิงก็ไม่สบายใจครับเป็นสาวช่างศักดิ์ครับเธออาบน้ำ
ปรากฏว่าเหลือไปเห็นเหมือนมีมือคนยื่นมาพร้อมกับกล้องโทรศัพท์
เฮ้ยอาบน้ำอยู่แล้วมียื่นมาแบบนี้
อุ้ยแอบถ่ายอะ แอบถ่ายแน่ๆวิ่งตามหาตัวครับ
ปรากฏว่าไปเจอผู้ต้องสงสัยเจอรองเท้าคู่หนึ่ง
เจอเท้ายื่นออกมาก็เลยไปถามใช่ไหมแอบถ่ายหรือเปล่า
เขาบอกแอบถ่ายอะไรมาหาปลาอย่ามาปลักปลำกันแบบนี้
เขาถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อจะได้แจ้งตำรวจด้วย

ต้องรู้ดิอยู่ไหน แล้วผมไม่รู้ อ้าวเราถามหน่อยถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจจะแอบทำไมเมื่อกี้จะแอบทำไมในเมื่อ ไม่ยอมรับเรื่องแอบถ่ายก็เอาอย่างอื่น
ไม่เป็นไรมาบุกลุกบ้านเขา
ชื่อว่าคุณน้ำเพชรอายุ สามสิบสาม แล้ว
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะ
มันเกิดขึ้นหลายครั้งและหลายปีมากด้วยไม่ใช่แค่เธอนะครับ
น้องสาวเองก็เจอแล้วบางคนนะ
เป็นคนในชุมชนหมู่บ้านระแวกแถวนั้น

จนเริ่มโตขึ้นแล้วมาเจอแบบนี้กับตัว
และสงสัยผู้ชายบางคนว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุนั่นแหละ

อยู่ในพื้นที่เป็นรอยต่อเชื่อมกัน
ระหว่างกำแพงแสนนครปฐมกับท่ามกากาญจนบุรี
ช่วงดึกคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ผู้เสียหายพาไปดูเลยครับนี่ฮะบริเวณจุดที่คาดว่า
มือปริศนายื่นมือถือมาเพื่อจะแอบถ่ายระหว่างที่เธออาบน้ำ
คือบริเวณบ้านและประเด็นห้องน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับอาคารอีกจุดหนึ่ง
ใกล้กันก็จะมีเหมือนบ่อปลาครับ
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยื่นมือมาพร้อมกับมือถือ
แล้วสภาพมือถือเธอบอกเธอจำได้เลยหน้าจอมันจะแตก
อาจจะดูเก่าหน่อยยื่นมือมาสอดมือมา
พร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ก็เลยตะโกนบอก
ช่วยหน่อยเร็วมีคนโรคจิตแอบถ่าย
น้องชายน้องสาวช่วยกันตามหาตัวครับ
แถวนั้นจากบริเวณบ้านหลังนี้ครับ
ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นที่พัก
ซึ่งไม่ได้มีประตูปิดมิดชิดนะฮะแบบนี้เป็นล็อกล็อกล็อกล็อกแบบนี้ ค่ะ
แล้วขยิบเลยไปหน่อยแถวดงกล้วยนั่นน่ะจะมีเหมือนเป็นบ่อปลา ค่ะ
ไล่ดูทีละห้องเลย ตอนกลางคืนนะไล่ดูไล่ดูส่องไฟดู

เพราะเจอรองเท้าของคนคนหนึ่งมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่ง
แล้วก็มีเท้ายื่นออกมาก็เลยไปเรียกเชิญตัวมาถามหน่อย
เขาออกมาปั๊บท่าทีมีพิรุษเลยบอกเอ้ยอะไรอะทำไมมันมาเรียกอะไรดึกดื่นแบบนี้
แล้วเธอไปแอบถ่ายฉันหรือเปล่าแอบถ่ายอะไรกดโทรศัพท์ดูเฉย
ผู้ชายเสื้อฟ้าชี้แจง แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมาหาปลาไม่ได้มาแอบดูแอบถ่ายใครเลย
อย่ามาปลักปันกันแบบนี้นะ ทีนี้ไปเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่ง อา
คาดว่ามอเตอร์ไซคันนั้นน่าจะเป็นเพื่อนของผู้ชายคนนี้

เหลือแค่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ผู้ชายเสื้อสีฟ้า
ส่วนเพื่อนอีกคนไม่เจอตัวครับ
เขาเลยบอกไงครับว่าถ้าไม่แอบถ่ายไม่เป็นไร
แต่มาอยู่แถวนี้ได้ยังไงดึกดื่นเนี่ยบุกรุกนะ

ก็มีการโต้เถียงกันไปตามในคลิป
หลังจากนั้นผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจก่อนครับ
แจ้งตำรวจไว้ตำรวจบอกว่าถ้าไม่ได้มีหลักฐานชัดเจน
ไม่ได้มีวงจรปิดไม่ได้มีคลิปหลักฐานว่าใครเป็นคนทำ
จะเอาผิดว่าเป็นโรคจิตแอบถ่ายคงยาก
งั้นมันต้องไปตรวจไปเช็คดูมือถือได้ไหมอะอย่างนี้

คือเบื้องต้นถ้าจะเอาผิดได้ก็คือบุกรุกเคหาสถานยามวิการ
แบบนี้นะซึ่งโทษปรับมันก็อาจจะหลักร้อยหลักพัน
สุดท้ายพอไปแจ้งเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นถัดมา
ไปเจอมือถือตกอยู่เครื่องหนึ่งครับ
เห็นมือถือปั๊บคุณขวัญคุณผู้ชมเธอบอกเลย ใช่ไหม
บอกว่าจำได้มันเป็นเครื่องเดียวกันกับที่ยื่นผ่านช่องเข้ามา
เพื่อจะถ่ายเธอตอนที่อาบน้ำเธอจำได้เลย
แล้วรู้ด้วยว่าเป็นมือถือของใคร
ปรากฏว่าในเมมนั้นมีแต่คลิปที่เธอถูกแอบถ่าย
แล้วยังไม่พอมีคลิปเมียและลูกสาวของเจ้าของมือถือด้วย
เธอก็เลยมั่นใจว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
แต่เหมือนจะไหวตัวทันหรือเปล่าไม่รู้

เธอก็เลยบอกว่าดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะ
หลักฐานชิ้นนี้ยังไม่ได้ให้ตำรวจในทันที
รอดูว่าทิศทางคดีจะเป็นยังไง
ถ้าเรื่องเงียบหรือปล่อยผ่าน
หลักฐานชิ้นนี้จะถูกปล่อยออกมาเรื่อย
ฟังเจ้าตัวเล่าเพิ่มเติมครับ ยามวิกาลอย่างเงี้ย เจอล่นอยู่หลังบ้าน แล้วก็เป็นเครื่องที่หนูเห็นวันที่ถ่ายนั่นแหละหนูบอกเครื่องนี้แหละที่ถ่ายหนูเพราะหนูจำโทรศัพท์จำปอกได้เลย ว่าเครื่องนี้แหละแล้วแต่แต่ว่าหน้าจอมันแตก แต่หนูก็ถอดเมมมา แล้วมาใส่เครื่องหนูก็เป็นคลิปหนูเต็มเลย อ่า แล้วก็ก็คือถ่ายมาหลายรอบ
แล้ว อืมแต่แบบ แล้วก็แล้วก็ไปดูรูปก็เป็นรูปของแฟนเขาแล้วก็ลูกสาวเขาอะไรเงี้ย อืม

แล้วส่วนตัวก็เคยแบบ ก็เคยคุยกันด้วยอะไร

ดังนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวฝากตำรวจสภกำแพงแสนที่นครปฐม
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่
และถ้าหากเจ้าตัวยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำบริสุทธิ์ใจ

บอกว่าโอ้โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน